ช่วงตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมปีใหม่ทั้งที
เราเข้าตลาดไปดูราคาสินค้าปีนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
ราคายังคงที่จากปีที่แล้วเลยนะ
มาเช็คราคาผักกันต่อเลยค่ะผักกาดขาวนะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะผักชีไทยหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ก็จะต้องบอกว่าราคาของผักพริกต่างอาจจะยังสูงอยู่
เนื่องจากว่าช่วงหน้าหนาวนะผักก็จะแพงนิดนึงเนาะคุณผู้ชม